คุณผู้ชมค่ะจากบรรดาตัวลงตัวเลขต่างมาดูตัวเลขอันนี้ชื่นใจกว่า
เขาบอกว่าเป็นตัวเลขจากมาลัยน้ำใจ
จะใจฟูขนาดไหนคุณผู้ชมค่ะ
นั่นเองค่ะเดี๋ยวไปดูบรรยากาศกันหน่อยดีกว่า

นี่ล่ะ

อันนี้ก็พยายามคือกัน
โอ้โฮโหครูผู้ชม
คือเล่นยันเช้าแต่ก็มีกำลังใจตอนเต้ยลากันไป

ซ้อแอนตั้งใจมอบให้กับสามี

กำลังลุ้นไปด้วยกันก็คือเรื่องของเบบี
อย่างที่บอกไปบนเวทีแหละยังอยู่ในช่วงของการดูแลสุขภาพอยู่
แล้วก็เตรียมความพร้อมของร่างกายอย่างเต็มที่
ถ้าเบบีมาในปีนี้นะสมดั่งความตั้งใจของทั้งคู่เลย

เกิดวันที่ยี่สิบหกเดือนหกปีสองพัน
แต่ถ้าให้พูดว่าปีนี้ก็คือสองห้า

องหกนะเออเอ๊ะหรือว่า
จดไว้แจ๊กกะรีนสถิติตัวเลขมาอีกแล้ว

จะซอดแจ้งนี่นะเป็นการปิดวิก
หมอลำใจเกินร้อยแบบชุ่มฉ่ำมาเลย

แต่ความใจสู้ของแฟนคุณดูสิ
หน้างานคนก็ยังอยู่รอดูกันนะ

ความม่วนที่เวทีวัดสว่างมงคลมหาสารคามค่ะ
และที่สำคัญค่ะเขามีแขกรับเชิญเต้ายอง
ต้องหยองมาด้วยค่ะแล้วก็พ่อเอ๊ะนะคะ

คือสองคณะนี้เอาจริงเขาสนิทกัน

แล้วทีนี้เป็นงานใหญ่ของคณะใจเกินร้อยบ้าง

กางร่มเล่นหมอลำกันเลยคุณผู้ชม
ได้ใจ เอฟ ซี สุดๆคนที่ได้กำไรสุด

นี่สองเวทีใหญ่มาปะทะกันแบบนี้

ความสนุกม่วนจอยคุณผู้ชมมากันที่

เขาสายบุญอย่างที่เราเคยเสนอข่าวไปว่า
ทำบุญต่อเนื่องจากปีที่แล้วค่ะ

ให้กับวัดสว่างมงคลนี่แหละนะฮะ
บ้านโนนสแบงอำเภอกันธรวิชัยมหาสารคามค่ะ
ผ้าป่าปีนี้อย่างไม่เป็นทางการ

สองหกมาอีกแล้วเห็นไหมบอก นี่แหละ
ล้านเจ็ดแสนสี่หมื่นสองพันแปดร้อยยี่สิบหก บาท
อาจจะชอบจับตัวเลขไหนก็ดูกันเอาเองแล้วกัน

ตั้งเป้าไว้แค่หนึ่งล้านบาทเท่านั้นเอง

อยากจะร่วมบุญใหญ่ครั้งนี้ด้วยกันก็เกินไปเนี่ย

ได้มาเพิ่มอีกรวมแล้วเกือบสองล้านคุณผู้ชมนะ

บอสบอยก็ไปไหว้สารพระภูมิที่บ้าน
แล้วก็ไหว้สารตายายที่บ้านโนนสแบงค่ะ
แล้วก็เข้าวัดทำบุญถวายเพลงที่วัดต่อ

ชาวบ้านก็ออกมาฟ้อนรำบายสี

ดูสิชาวบ้านแต่งตัวน่ารักมากสวยงามเนอะ

ให้กับทั้งคู่เพื่อความเป็นสิริมงคล

นี่หลายคนบอกว่าเอ๊ะนี่แห่ไปงานบวชงานแต่งใครหรือเปล่า
เยอะขนาดนี้นะ มาพร้อมกับดนตรีค่ะ
ไปรอบหมู่บ้านกันเลยร่วมกันทอดผ้าป่าสามัคคี
คุณผู้ชมดูสิต้นผ้าป่าต้นกระถิ่นเยอะมากเลยนะ

แล้วพอทั้งคู่ออกมาฟ้อนรำกับชาวบ้านนะ
งานบุญครั้งนี้มันม่วนซื่นจริงค่ะ
ปีนี้ก็ถ้าถ้าเป็น ถ้าเป็นเรื่องดีเลย
ก็น่าจะเป็นการแต่งงานแล้วก็น่าจะเป็นเรื่องบ้าน
งานมันก็คงต้องทำงานไปเรื่อยอยู่
ว่างานรับไว้ล่วงหน้าหลายปีแล้วครับ
อย่างเช่นวงของแอนก็รับล่วงหน้าเกือบ สองปีสองปีแล้ว ใช่
ของผมก็ช่วงเทศกาลก็เต็มยาวไปสิบปีแล้วครับ อืม

บอสบอยเนี่ยเขามีความผูกพันกับที่วัดสว่างมงคลมาก
เพราะว่าก่อนหน้านี้ช่วงที่ไม่ได้ชีวิตขาขึ้นขนาดนี้
ตอนหนึ่งชีวิตเขาเจออุปสรรคมา
เครียดชนิดที่ว่าจะพาลูกวงรอดหรือเปล่า

บอสบอยก็เลยไปขอพรที่นี่ค่ะ

บารมีหลวงพ่อทุกอย่างสิ่งศักดิ์สิทธิ์เมตตาก็เลยได้ดิบได้ดีจนถึงทุกวันนี้

นี่ถือว่าเป็นการร่วมบุญใหญ่เลยนะ คุณผู้ชม ขอบคุณมากๆนะ
สำหรับการติดตามรับชมบันเทิงไทยรัฐ
แซ่บทุกสิ่งรู้จริงทุกเรื่องบันเทิง

จะได้ไม่พลาดทุกเรื่องบันเทิงทั่วฟ้าเมืองไทย
หรือจะติดตามผ่านทุกช่องทางออนไลน์
และชมสดได้ทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ค่ะ